นักท่องเที่ยวเขาจะไปเที่ยวน้ำตกพรมโลก
ถ้ำเขาขุนพรมแล้วก็น้ำตกอ้ายเขียวนะครับ

ก็ขับรถไปหาเส้นทางไม่เจอ
เพราะว่าป้ายบอกแหล่งท่องเที่ยว

นะฮะช่วยกันอ่านหน่อยตีความว่าอ่านว่าอะไรกันบ้างนะครับ

คุณนี่ทำจากกระดาษหนังสือพิมพ์หรืออะไรจ๊ะ
มันยุ่ยเหรอฮะหรือว่าฝนตกแล้วมันก็ละลาย
ภาพยังดูไม่ออกน้ำตกพรมโลกเห็นบางบาง

อ่านไม่ออกเลย อ่านไม่ออกถ้ำเขาขุนพรม

และอีกที่หนึ่งคือน้ำตกอ้ายเขียว
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังนะในอำเภอพรมคีรี
เราได้ยินบ่อยอยู่แล้วสถานที่ท่องเที่ยวเหล่านี้

รู้นะว่าเลี้ยวซ้ายไปหมดใช่ไหม

เออแต่ไปไหนก็ ไม่รู้เอ๊ะถ้าเราเลี้ยวแล้วมันจะไปไหนวะ ไปไหนอะก่อน
เราจะถึงไหมก่อนคือจำได้ไหมก่อนหน้านี้
เรามีรายงานข่าวไปว่ามีอีกจังหวัดหนึ่งที่ป้ายมันขึ้นซ้อนกัน

เอาป้ายใหม่มาติดแล้วมาซ้อนกันแล้วไม่ถอดป้ายเก่าออก

ครับตอนนี้ชาวบ้านก็วอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
เข้ามาแก้ไขหน่อยเพราะชาวบ้านบอกอะไรรู้ไหม
อายอายนักท่องเที่ยวต่างถิ่นที่ขับมาผ่านเส้นนี้

แล้วก็ต้องมาคอยถามเส้นทางจากชาวบ้าน
ชาวบ้านก็บอกว่านักท่องเที่ยวเขาอยากไปเที่ยวก็ควรจะบอก
แล้วก็มีป้ายแนะให้นักท่องเที่ยวไปตามเส้นทางที่เห็นเด่นชัดชัดเจนนะฮะ

ถ้าอยากให้เขาไปเที่ยวทำที่เที่ยวให้เขาเห็นชัดเจนนะคะ